เรื่องนี้กันหน่อยค่ะหลายคนอาจจะเห็น
ผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์เรื่องราวเอาไว้บอกว่า
ผมต้องการความช่วยเหลือ ภรรยาของผมป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย

ผู้ชายคนนี้เนี่ยปกติเขาก็ทำงานรับจ้างทั่วไปนะคะ

มีลูกด้วยกันสี่คนลูกคนโตแยกออกไปมีครอบครัวแล้ว
เขามีภรรยาลูกอีกสามคน
เพิ่งเจอว่าภรรยาป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย
เขาออกจากงานเลยแล้วมาคอยดูแลภรรยา
นี่คือเรื่องราวของนายกรประเสริฐฟั่นสางเท่าอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ
กับภรรยานางซูซูไห่วัยสามสิบห้าปีชาวเมียนมาร์
เป็นสามีภรรยากันมา สิบหก ปีแล้ว รักกันมากและยังไม่อยากจะจากกันไปไหน ครับ
ทีมข่าวเราเดินทางไปที่บ้านของนายกรประเสริฐนะคะ
ที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ
ไปถึงเนี่ยก็เห็นนายกรประเสริฐกำลังดูแลภรรยาอยู่อะค่ะ
เขาบอกว่าภรรยาเขามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยภรรยาบ่นว่าปวดท้อง
คือเวลาลุกเวลานั่งก็จะปวดท้องมากอะนะคะแล้วก็ไม่ถ่ายมาหลายวันแล้ว
คือไม่ถ่ายหนักไม่ถ่ายเบาเลยนะไม่ถ่ายเลยทั้งสองอย่างนะคะ
มาหลายวันแล้วอะค่ะก็เลยพาไปหาหมอปรากฏคุณหมอบอกว่า
ภรรยาคุณป่วยเป็นมะเร็งตับ แล้วมันลามไปที่กระเพาะอาหารแล้ว
บอกว่าถ้ารักษาต้องใช้เงินเยอะมากนะแล้วก็ยังไม่รับปากด้วยว่าจะ หายหรือเปล่า
ก็ต้องใช้ใช้กำลังใจค่ะแล้วก็บอกว่าอาจจะอยู่ได้สองเดือน
ซึ่งเขาบอกว่าเขาทนไม่ได้เขายังไม่อยากจากภรรยาไปไหน
แล้วก็ยังไม่อยากให้ภรรยาไปไหนด้วยฝ่ายนางภรรยาเองนางซูค่ะ
ก็คุยกับเรานะเสียงอาจจะเบาหน่อยแต่เธอก็บอกว่ายังไม่อยากตาย
ลูกยังไม่โตอยากมีชีวิตอยู่เพื่อดูลูกเติบโตเป็นคนดี

เออเดือดร้อนจริงนะคะแล้วก็สาบานมีการสาบงสาบานกันด้วยบอกว่า
ถ้าเขาเอาเงินไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องขอให้เขามีอันเป็นไป
หลายคนก็มีการโอนเงินไปช่วยเหลือกันด้วยนะคะ
มันเร็วไปครับ แล้วก็ลูกผมก็คือว่ายังเล็กอยู่เนอะ
ก็คือ อยากจะ อยู่กันให้นานกว่านี้อีกหน่อย
รักมากครับ ครับก็ไม่อยากจะจากกันไป
ก็คือว่ามีเรื่องราวด้วยกันมามากมายผ่าน
ผ่านอุปสรรคผ่านทั้งดีทั้งร้ายครับมาด้วยกันมากมาย
ก็คืออยากได้เงินช่วยเหลือคือว่าช่วงช่วงที่ผมดูแลแฟนเนี่ยฮะ

ก็ในข้อความที่เขาเขียนโพสต์ไว้เขาก็บอกว่า
นี่คือเขาจำเป็นจริงในช่วงเวลาที่เขาต้องออกจากงานมา
มาดูแลทั้งภรรยาแล้วก็ดูแลลูก
ในช่วงสองเดือนซึ่งหมอบอกว่าภรรยาเขาจะมีชีวิตอยู่ได้แค่อีกสองเดือนเนี่ย
เขาขอความช่วยเหลือจากคนในโลกโซเชียลนะครับ
คือยังไม่อยากต้องจากกันไปไหน